คุณผู้ชมครับหลังจากจบการประมูลครั้งนี้ไป
ต้องบอกว่าการแข่งขันของตลาดธุรกรรมนาคมของไทย
จะมีการแข่งขันที่ดุเดือดเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
เพราะว่ามีผู้ให้บริการรายใหม่ลงมาจับตลาดนี้

แต่ว่าผลประโยชน์นั้นตกอยู่ที่คุณผู้ชมที่เป็นผู้ใช้บริการนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของไทยรัฐทีวีมีการรวบรวมนะครับว่า
ผู้ให้บริการแต่ละค่ายแต่ละผู้ให้บริการนั้น
มีคลื่นความถี่ในมืออะไรกันบ้างครับ
มาเริ่มต้นดูนะครับเริ่มจากเบอร์หนึ่งของตลาดโทรคมนาคมกันก่อน
ล้านเลขหมายปัจจุบันมีคลื่นอยู่ในมือสองคลื่นครับ
สิ้นสุดอายุใบอนุญาตนานทีเดียวครับปี สองพันห้าร้อย
สิ้นสุดใบอนุญาตปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ

จะสิ้นสุดสัญญาสัมปทานกับกศธโทรคมนาคมใน
ซึ่งอีกไม่นานนี้ทำให้กังวลนะครับว่าต้องประมูลคลื่นใหม่ไปได้

จะสิ้นสุดสัมปทานกับบริษัทกสทโทรคมนาคมใน
กับบริษัทกศธรคมนาคมในปี สองพันห้าร้อย

ใบอนุญาตจะหมดอายุในปี สองพันห้าร้อย

แล้วก็เป็นเจ้าเดียวที่มีทุกคลื่นความถี่อยู่ในมือ
แล้วก็นำมาให้บริการในมือตอนนี้นั่นเองครับ
ยังไม่มีผู้ใช้บริการเพราะว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่
ล่าสุดก็เพิ่งจะประมูลไปได้นะครับที่
แล้วก็จะสิ้นสุดสัญญาสัมปทานในปี สองพัน